เรื่องของโรงศพกันหน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของทุกคนแหละนะคะ
แต่ว่าโรงศพที่จะพาไปดูไม่ใช่โรงศพสี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างที่เราคุ้นตา
เป็นโรงศพรูปบ้านค่ะคุณผู้ชมเป็นโรงศพที่ผู้ผลิตโรงเนี่ยนะคะ
เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะทำให้ลดความโศกเศร้าลงไปเห็นไหมคะ
ก็แปลกใหม่นี่นะบางคนเห็นโรงศพแล้วแบบว่ากลัวไง
เป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมแน่นอนต้องมีศพอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นทางเลือกและที่สำคัญเขาก็หมายถึงว่า
ให้ผู้เสียชีวิตได้อยู่อย่างอบอุ่นภายในบ้านนี่เป็นการสื่อความหมายด้วยนะครับ
มองด้านหน้านะคะก็จะเห็นว่าเป็นรูปทรงเหมือนบ้านเป็นคฤหาสหลังใหญ่เลยนะคะ
เทคนิคการวาดแบบดูเป็นมิติแตกต่างจากโรงทั่วไปที่คุ้นตา
แตกต่างกับโรงทั่วไปที่มีเทพนมแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นโรงศพสีสันสวยงามออกแบบลวดลายให้เป็นบ้านพร้อมกับสนามย่าด้วยเทคนิคพิเศษนะคะ
จากด้านหน้าก็จะเห็นภาพบนโลงศพเป็นแบบสามมิติฉีกแนวแบบเดิมที่เราเคยคุ้นตา
จากนี้ก็ยังมีการตัดไม้อัดเป็นรูปทรงหลังคาติดกระดาษที่ปริ้นลวดลายกระเบื้อง
ทำให้โรงศพนั้นดูไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คลายความทุกข์ลง สีสันสวยงามเลยแหละ
ที่สำคัญนี่นะคะที่ที่ทำที่นี่ก็คือร้านหีบศพเทพทองอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขัน
เป็นเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพูดคุยกับนายโอภาส ซิมฟ้าอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ
เป็นเจ้าของโรงงานผู้ออกแบบที่คร่ำวอร์ดในวงการโรงศพมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
บอกว่าต้องการจะให้คนซื้อไปรู้สึกไม่น่ากลัวรู้สึกคลายทุกข์คลายโศกด้วยสีสันที่แปลกตา
เรียกว่าเป็นโลงบ้านเพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าที่ซื้อโรงศพไปให้บุพการีที่เสียชีวิต
มักจะบอกไงบอกว่าหาบ้านให้กับพ่อแม่อยู่ เออ
ไอเดียนี้มาจากคำพูดนี้แหละก็เลยทำยังไงดี
เปลี่ยนรูปลักษณ์นะคะเป็นบ้านที่มีอาณาบริเวณมีสนามหย่ามีโรงรถ
ด้านบนของโรงก็ติดหลังคาเพิ่มส่วนใหญ่คนก็เลยเรียกกันว่าโรงบ้านไปซื้อโรงบ้านนะคะ
และที่สำคัญก็เลยกลายเป็นจุดขายมีคนมาพบเห็นก็ทำให้รู้สึกประทับใจ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีลูกค้าที่มาดูโรงศพแล้วก็ถ่ายภาพจากบ้านที่อยู่อาศัยจริงนะคะ
เอามาติดบนโลงเลยเพราะว่าต้องการจะให้ผู้เสียชีวิตอยู่เหมือนเป็นบ้าน
หลังสุดท้ายอยู่เหมือนอยู่บ้านเลย อยู่เหมือนอยู่บ้านตัวเอง
ใช่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนยังอยู่บ้านเหมือนเดิม
ปัจจุบันโรงงานแห่งนี้ก็มีลูกค้าทั่วทั้งจังหวัด
แล้วก็ส่งไปยังร้านตัวแทนจำหน่ายอีกสิบสี่จังหวัดในภาคใต้ด้วย
ถือว่าเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะมาดัดแปลง
มาเสริมมูลค่าของสินค้าให้ดูมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ